กลับมาระบาดหนักอีกครั้ง
และจะยังไม่ใช่จุดสูงสุดด้วยนะ
จุดสูงสุดเนี่ยคุณหมอเขาออกมาคาดการณ์ว่า
น่าจะอยู่ที่ประมาณเดือนมกราคม นะครับ ค่ะ

ต้องบอกเลยว่าปลายเดือนนี้จนถึงสิ้นเดือนหน้า
เป็นช่วงเงินช่วงทองของศิลปินเขา
นักแสดงนะฮะก็ไปรับงานร้องเพลง
ศิลปินที่เป็นนักร้องก็ต้องไปรับงานร้องเพลง
กระทั่งคุณปามี่ต้องมาประกาศแบบนี้ครับ
บอกว่ายินดีนะที่จะเอาของมาให้
จะมาคล้องพวงมาลัยแต่ว่าตอนคล้องสบตากันก็พอ
เพราะว่าถ้าพูดใส่กัน
มี่เข้าใจว่าทุกคนมีเรื่องที่จะพูดกับมี่เยอะมากเลย
แต่ว่าล่าสุดเรื่องของมี่ก็คือว่า
ตอนที่มี่รับพวงมาลัยอะค่ะ แล้วก็มิตรรักของมี่
จริงๆนะคะ มันทำให้มี่ป่วยไป อีกพักใหญ่เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นขออนุญาตนะคะ
ตอนที่คล้องคอมี่ไม่ต้องพูดอะไรใส่หน้ามี่นะคะ
นี่แหละคุณผู้ชมครับความในใจของนักร้อง
ผมว่าจริงนักร้องหลายคนก็อยากจะบอกแบบนี้

คือนี่เป็นคอนเสิร์ตผมว่าคงเป็นสถานที่ปิดในผับหรืออะไรแบบนี้
ก็เลยไม่ได้มีแผงกั้นที่มีระยะห่าง
เหมือนเวทีที่อยู่กลางแจ้งนะครับ
ก็ทำให้คุณปามี่ต้องบอกแบบนี้นะฮะ
คุณปามี่หรือว่าคุณอีฟปานเจริญนะครับขอร้องนะครับ
จริงเธอให้ความเป็นกันเองกับแฟนคลับมากนะ

เพราะปกติแล้วมี่ไปแสดงที่ไหนก็จะได้รับพวงมาลัยแปลก
กลายเป็นกิมมิกประจำคอนเสิร์ตไปแล้วนะครับ
ก็เข้าใจแหละว่าหลายคนก็อยากจะคุยด้วย
แต่ปรากฏว่าคุณปามี่ติดโควิดจากการแสดงเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
ขณะนี้เนี่ยโควิดก็กลับมาระบาดอีกครั้ง
ฉะนั้นเธอขอความร่วมมือแฟนคลับนะครับที่จะเอาของมาให้
หรือจะเอามาลัยมาคล้องคอก็คือเราไม่พูดกันสบตากันเข้าใจแล้วนะฮะ
ให้ส่งยิ้มสบตาก็พอแล้วขอให้ทุกคนที่สัมผัสมือกัน

เพราะโควิดยังไม่จบต้องระมัดระวังอย่างเข้มข้นนะครับ